แล้วเจ้าของห้องเช่าเองเลี้ยงหมาไว้สามสิบกว่าตัว

คนที่มาเช่าเนี่ยด้านหลังเลยสุดรำคาญ
หมาเป็นสิบมันปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าง

เดี๋ยวแสดงว่าไอ้ข่าวเมื่อกี้ที่เราคุยกันไม่ใช่น้ำท่วม
ไม่ใช่น้ำท่วมมันคือเรื่องของน้องหมานี่แหละ

ขอโทษครับ นี่ห้องศูนย์หนึ่ง แค่
ยังรำคาญเลย นี่ไงจะถามอยู่ว่าห้องศูนย์หนึ่งคุณณัฐพงศ์ห้องศูนย์สอง

แล้วว่ารำคาญ คุณณัฐพงษ์ล่ะคะ
แค่ฝนตกยังปกปักปกปักปักใช่ไหมแต่เนี่ยหมามาเดิน

ถึงเหรอสามสิบตัวเธอนับไปนับมานับมานับไปเปล่า
ข้างบนก็มีข้างล่างก็มา
มันรวมอยู่กันไปหมดนี่
เห็นไหมดอมนับไหวไหม

ใช่ แล้วท่าทางมันดุด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็กลัวเหมือนกันนะตอนที่จะไปจัดการ
เพราะว่าจะปีนตามขึ้นไปบนหลังคาก็กลัวว่า
เหยียบปุ๊บหลังคาจะพังลงมานะคะ
ตำบลวังกระแจของจังหวัดตราด
แล้วกู้ภัยได้รับแจ้งบอกไปจับหมาหน่อย

บ้านไม้สองชั้นแล้วมันเป็นห้องเช่าติดติดกันสี่ห้อง
หมาหลายตัวเหลือเกินมันค่อนข้างดุเห่าอยู่บนหลังคา
แล้วไม่กล้าเจ้าหน้าที่จะปีนขึ้นไป
เดี๋ยวร่วงลงมาแน่นอนเลยค่ะรับน้ำหนักตัวไม่ไหวแน่แหละ

ก็ทำได้แต่ไล่เอาไม้ไล่
ให้มันพ้นจากตรงหลังคาของคนที่เช่าอยู่ตรงนี้

คุยกับหนึ่งในคนเช่านะ
เขาบอกว่าเนี่ยมาเช่าห้องอยู่ตรงนี้สองปีแล้ว
เจ้าของเขารักหมามากเก็บหมามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
แล้วช่วงหลังเจ้าของเขาไม่ค่อยได้อยู่ไง
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ที่กรุงเทพที่ตราดเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่หรอก
ดังนั้นบ้านนี้มีเอาไว้เลี้ยงหมาทั้งนั้นเลยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม

สภาพกระเบื้องมันก็ไม่ค่อยจะดีใช่ไหม
มันก็แตกมันก็หักมันก็ผูกพังแบบนี้ค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะฉันเป็นแค่ผู้เช่า
ก็ต้องเช่าแล้วก็ต้องทนความรำคาญนี้ไป

เจ้าของเขาก็พูดประโยคกลับมาว่าอยู่ได้ก็อยู่นะ

ทีนี้พอเลิกงานกลับมาถึงบ้านปั๊บ

เพื่อนบ้านแน่นอนแหละฉันไม่ได้โทรนะ
เพื่อนบ้านน่าจะโทรไปแจ้งกู้ภัยให้มาจัดการหมาค่ะ แต่ก่อนนี้มันเกิดมาครั้งนึงมันเข้ามาบุกหมา
นี่แหละคนดูแลบ้านนะพอเราคุยกับผู้เช่าแล้วใช่ไหม
เราไปคุยกับคนดูแลบ้านด้วยก็ยอมรับ
บอกว่ากลางคืนหมาพวกนี้มันพาขึ้นไปบนหลังคา
วิ่งเล่นกันบนหลังคานี่เสียงดังไปหมดเลย
โทรไปบอกเจ้าของบ้านแล้วแหละบอกว่าคุณจัดการเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะหมามันอยู่บนหลังคา
คือบางที ต้องรอรอให้มันลงมาเอง

ใช่ไงแล้วกู้ภัยเขาทำได้ก็แค่ไล่อะ
แต่ที่น้ำแข็งถามพี่ไงห้องศูนย์หนึ่งพี่รำคาญไหม

แต่ห้องข้างพี่เนี่ยเขาคงไม่ค่อยรำคาญหรอกนะครับ
เพราะเขาพาคนมาแล้วก็ออกไปเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าพาคนอื่นมาอีกแล้ว